ต้นตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับนับถอยหลังครับเริ่มใหม่ไทยแลนด์กับไทยรัฐ
นะครับเกาะติดการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปพร้อมๆกัน
วันนี้เป็นวันเริ่มต้นการรับสมัครผู้สมัครสอสอแบบแบ่งเขต

นอกจากนี้ขยับไปอีกวันหนึ่งคือวันพรุ่งนี้เนี่ยสี่เมษายน
ยาวไปถึงวันที่ เจ็ด เมษายนก็จะเป็นการเปิดรับสมัครแบบบัญชีรายชื่อ
หรือว่า ปาร์ตี้ ลิสต์แล้วก็ส่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ใช่ ค่ะ

ความแตกต่างในเบื้องต้นก็คือว่าวันนี้เนี่ยนะฮะแบบแบ่งเขต
เราจะรู้ว่าเขตที่เราอยู่อาศัยสสแต่ละพรรคเขาจะได้หมายเลขอะไร
ซึ่งหมายเลขที่ได้อาจจะตรงกันหรือไม่ตรงกัน
กับหมายเลขของบัญชีรายชื่อและก็พรรควันพรุ่งนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ที่ต้องจับตาก็คือ
การรับสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อ หรือว่า Party List นั่นเองนะคะ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะใช้เบอร์เดียวกันทั่วประเทศเลยค่ะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าเห็นภาพรวมภาพรวมกว้างๆเนี่ยอะสสห้าร้อยคน
แบ่งเป็นสสแบบแบ่งเขตเนี่ยสี่ร้อยคน แล้วก็เป็นแบบบัญชีรายชื่ออีก หนึ่งร้อย คน
ถูกต้องครับอ้าวอันนี้คือปฏิทินการเลือกตั้งนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับค่ะ
หลังจากนั้นครับ บรรยากาศการหาเสียงก็จะเริ่มต้นอย่างเข้มข้น
ซึ่งแต่ละพรรคเองนั้นก็จะต้องปฏิบัติตามกฎกติกาของกกตอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ
ไทม์ไลน์กันต่อครับ หลังจากเดือนเมษายนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
พอเข้าสู่ห้วงเดือนพฤษภาคมบรรยากาศความเข้มข้นจะเพิ่มมากขึ้นไปอีกครับ ค่ะ
พฤษภาคมปีนี้เป็นวันสุดท้ายในการเพิ่มชื่อถอนชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
หลังจากนั้นครับ ช่วง เจ็ด พฤษภาคมถึง สิบสาม พฤษภาคม
ก็คือ เจ็ด วันก่อนการเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาเนี่ยนะฮะ
และอีก เจ็ด วันหลังการเลือกตั้งก็คือ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภา
ห่วงเวลาดังกล่าวนั้นจะเป็นระยะเวลาในการไปแจ้งเหตุ
ถ้าหากว่าคุณไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับ
พฤษภาวันนี้จะเป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้านะครับ
ส่วน สิบสี่ พฤษภาคือวันเลือกตั้งทั่วไปครับ
โมงเช้าถึงห้าโมงเย็นก็ไปใช้สิทธิ์ของท่านได้นะครับ
แล้วก็เกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีรวมถึงสื่อในเครือไทยรัฐกรุ๊ป
ทั้งทางหนังสือพิมพ์ออนไลน์แล้วก็ทีวีช่อง สามสิบสอง
เราจะมีรายการพิเศษเกาะติดการเลือกตั้งไปพร้อมๆกัน
แฮชแท็กเริ่มใหม่ไทยแลนด์กับไทยรัฐเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมวันนี้เนี่ยที่